พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อเนื่องเลย
สำหรับกรณีที่ฆ่าสามเณรปลื้มแล้วก็ฝังดินโบกปูนทับ

คนร้ายการทำความผิดเขาทำยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมครับอย่างที่เมื่อสักครู่คุณเขมสอนบอกไปแล้วนะครับ
ว่าด้วยความที่หนึ่งในสามผู้ต้องหาของคดีนี้
ซึ่งหลังจากก่อเหตุพอฆ่าสามเณรปลื้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พรางศพเรียบร้อยแล้วก็มาบวชเป็นพระ
นอกจากนี้อีกสองคนก็เป็นผู้หญิงหนึ่งสามเณรอีกหนึ่ง
พฤติการแห่งคดีนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกัน
จะพบว่าด้วยความที่ คนร้ายเขาสนิทสนมกับเจ้าอาวาส
ดังนั้นตอนที่ยังเป็นเพศคารวาสอยู่ยังไม่ได้บวชเป็นพระ
ก็เลยใช้ความสนิทสนมนี้อาจจะใช้หาผลประโยชน์ต่างๆ
แล้วก็พอก่อเหตุนะครับถึงค่อยมาบวชเป็นพระ

ที่ทำร้ายสามเณรปลื้มอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิตแล้ว
คนร้ายเขาก็นำร่างของสมเนรปลื้มมาห่อหุ้มไว้ด้วยถุงดำ
หลังจากนั้นยังไม่พอครับถุงดำเนี่ยเป็นชั้นแรก
ห่อชั้นที่สองครับด้วยจีวรห่อหุ้มไว้อีกหนึ่งชั้น
หลังจากนั้นชั้นที่สามครับนำเสื่อเนี่ยมาห่อหุ้มอีกเป็นสามชั้นด้วยกัน
นี่คือสิ่งที่คนร้ายทำนะครับพอห่อหุ้มแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปก็คือการนำร่างสามเณรปลื้มที่ไร้วิญญาณไปฝังครับ
จุดที่ฝังก็คือบริเวณลานข้างพระอุโบสถ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะมีคนผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นคนร้ายเลยเลือกใช้วิธีก็คือใช้ผ้าใบสีเขียว
ขึงเอาไว้บริเวณดังกล่าว เหมือนกับ อำพรางว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ก่อสร้าง
คนจะได้ไม่สงสัยไม่สังเกตมากนัก
คราวนี้ครับม้วนห่อศพเรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่คนร้ายทำต่อไปก็คือขุดดินลงไปความลึกประมาณหนึ่งเมตรครับ
แล้วนำร่างฝังลงไปในดิน
พอฝังลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
จากนั้นครับคนร้ายเขาใช้วิธีการก็คือโรยปูนขาวบริเวณชั้นแรกก่อน
พอโรยปูนขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับอ้าวชั้นต่อมาครับคุณผู้ชม
ก็คือการนำตระแกงเหล็กมาวางเอาไว้
พอวางแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
หลังจากนั้นครับก็คือเทคอนกรีตเทปูน
แต่ปูนยังไม่ทันจะแห้งดีครับคุณผู้ชม
เขาใช้วิธีการก็คือเอาดินเนี่ยถมลงไปอีกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
ดังนั้นถ้าวัดความลึกลงไปตามข่าวก่อนหน้านี้ก็คือประมาณเมตรครึ่ง
ไปจนกระทั่งเจอศพเจอร่างของสามเณรปลื้ม
พอถมดินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บชั้นบนสุดครับ
คราวนี้เทคอนกรีตเลยฮะ เทคอนกรีตฉาบแบบนี้เสร็จเรียบร้อย
ก็นำพระประธานพระพุทธรูปมาตั้งเอาไว้ ให้คนกราบสักการะบูชา
คนร้ายอย่างที่บอกครับตอนที่ก่อเหตุยังเป็นเพศคารวาสอยู่
พูดง่ายก็คือเป็นคนทั่วไปเนี่ยครับยังไม่ได้บวช
พอก่อเหตุเสร็จถ้าตามข่าวอ้างว่าสำนึกผิด
ก็เลยตัดสินใจขอบวชใช้ความสนิทกับเจ้าอาวาสบวชที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดครับปรับภูมิทัศน์ปรับส่วนนั้นแต่งส่วนนี้
ทำให้ชาวบ้านเลื่อมสายศรัทธาแต่สุดท้ายตำรวจจับกุมได้
แล้วเดี๋ยวคงต้องรอดูความชัดเจน
สุดท้ายคนที่ทำผิดยังไงก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับคุณผู้ชม
นี่ก็คือการสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีสังหารโหด
สามเณรปลื้มในพื้นที่นครศรีธรรมราช